มีอดีตภรรยานายกเทศมนตรีบางบัวทอง
นทบุรีมาร้องขอความเป็นธรรม
เพราะว่าอยู่ถูกทหารบุกบ้าน

ดูจากกล้องวงจรปิดเลยค่ะตำรวจแล้วก็ทหารหลายนายค่ะ
ขอพบกับนางกาญจนาเจริญนนทศิษย์เจ้าของธุรกิจซื้อขายรถจักรยานยนต์
โรงรับจำนำในตลาดสดบางบัวทอง
พอพนักงานบอกว่านางกาญจนาอยู่ที่โรงรับจำนำ
คนกลุ่มนี้ก็ตามไปพบที่โรงรับจำนำค่ะ
นางกาญจนาบอกว่าทุกคนตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาก
พันธุ์ตำรวจตรีประวิทย์อินตาตำแหน่งสารวัตร
หัวหน้าตำรวจสันติบาลจังหวัดนนทบุรีพร้อมกับตำรวจทหารกว่า ยี่สิบ นายเลยนะคะ
วิสาสะเข้ามาในร้านไม่มีหมายค้น
แล้วก็พูดจาทำนองว่าตัวเธอเนี่ยมีส่วนได้ส่วนเสีย
อาจจะเป็นตัวตั้งตัวตีในการซื้อเสียงช่วยพี่เขย
ซึ่งก็คือนายวัญชัยเจริญนนทศิษย์ผู้สมัครสอสอพักเพื่อไทยเขตหกเบอร์ห้า
ยืนยันบอกว่าเธอถูกกลั่นแกล้งทางการเมืองจากฝ่ายตรงข้ามแน่นอน
เพราะเธอไม่ได้มีส่วนช่วยหาเสียงอะไรเลย
เธอก็แค่ดูแลร้านขายรถจักรยานยนต์แล้วก็โรงรับจำนำ
ไม่มีเวลาทำอย่างอื่นด้วยซ้ำ
เขามาที่นี่ตำรวจสันติบาลจอดรถด้านหน้า
เสร็จแล้วก็ลงมาถามพนักงานที่นี่ถามว่าถามถึงพี่ว่าพี่อยู่ไหม
น้องก็ถามว่ามาติดต่อเรื่องธุระอะไร
เขาก็บอกว่าพอดีมาจากสันติบาล
น้องก็เลยบอกให้ไปหาพี่ที่โรงรับจำนำ
ถามว่าใครเจอเหตุการณ์นี้ทุกคนตกใจไหม

อยู่รถมาจอดเนี่ยสันติบาลรถตำรวจมาจอดกันเพียบหน้าบ้าน
ทหารก็ยืนอยู่หน้าบ้านเนี่ยปืนเนี่ยแบกกระบอกปืนเลยอยู่หน้าบ้านเดินไปเดินมาน่ะ
ใครผ่านไปผ่านมาเขาจะคิดว่ายังไง
วันนี้ถามว่าพี่ในฐานะผู้หญิง อยู่กันกับลูกที่เนี่ย
สองคนตรงนี้ถามเหมือนโดนคุกคามไหม
เขาก็ไปหาที่โรงรับจำนำบอกไปขอพบพี่

พอมาถึงเขาก็มาแนะนำตัวว่าเขามาจากสันติบาล
ถามว่าหมายค้นหรืออะไรให้เราสักอย่างไหมไม่มีเลย
ซึ่งนางกาญจนาบอกว่าเธอพยายามชี้แจงกับชุดเจ้าหน้าที่ที่บุกเข้ามาแล้วนะคะ
ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยไม่ได้รู้เห็นอะไรด้วยเลย
กับการหาเสียงของนายวัญชัยพี่เขยเนี่ย
แม้แต่แผ่นพับใบโบรชัวร์สักใบในร้านก็ยังไม่มี
ไม่เคยลงไปเดินหาเสียงให้กับพี่เขยด้วยซ้ำ
ธุรกิจแค่ที่มีอยู่ก็ยุ่งจะแย่อยู่แล้ว
การเข้ามาแบบนี้เนี่ยเหมือนเจ้าหน้าที่ทำเหมือนว่าเธอเป็นอาชญากร
ลูกค้าเอ่ยพนักงานเอ่ยลูกสาวเอ่ยตกใจกันทั้งร้านค่ะ
เธอบอกว่าที่ตอนสามีของเธอโดนยิงตายไปตั้งแปดปี
ไม่เห็นจะมีใครจับคนร้ายได้เลยนะ
ไม่เห็นจะมีใครมาจริงจังอะไรแบบนี้เลย
แต่กับคนทำมาหากินอย่างเธอและเป็นเพียงผู้หญิงตัวเล็กกับลูกสาว

เลยอยากจะขอเรียกร้องความเป็นธรรมในเรื่องนี้ค่ะ